เอาอีกแล้วครับเรื่องของการหลอกผู้สูงอายุนะฮะคราวนี้
คุณตาวัยแปดสิบปีนะครับ
ถูกหลอกเรื่องของการซื้อขายที่ดิน
เรื่องนี้นะฮะคุณตากิมเลี้ยงสัมเภาจันทร์อายุแปดสิบปีเนี่ย
พาผู้สื่อข่าวเข้าไปชี้จุดที่ถูกคนร้ายเนี่ย
หลอกให้เข้าไปหยิบเงินหนึ่งแสนบาทและทองรูปภัณฑ์อีกห้าบาทให้
ก่อนที่จะหลอกพาออกไปดูที่ดินแล้วก็ทิ้งคุณตาไว้กลางทางครับ

คุณตากำลังนั่งขายของชำอยู่ภายในบ้านเล็กที่๑๐๐
ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็ทำอาชีพตามปกติขายของชำของคุณตาเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าคนร้ายที่เป็นชายหนึ่งคนแล้วก็หญิงอีกหนึ่งคน
ขับรถยนต์เข้ามาที่บ้านมาคุยกับคุณตา
ทำทีทำท่าว่าอาจจะซื้อที่ดินใกล้กับบ้านของคุณตาเนี่ย
คุณตามีที่ดินอยู่แถวนี้บ้างไหมมีที่ดินเปล่า
หรือว่าเจ้าของเขาอยากจะขายเนี่ยคุณตาช่วยหาให้หน่อยดูให้หน่อยสิ

ใช่นะครับขอให้คุณตาช่วยเป็นนายหน้าติดต่อให้
หากซื้อสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งค่าในหน้าให้คุณตานะหนึ่งแสนบาท
ส่วนคนร้ายที่เป็นผู้หญิงบอกว่าตอนนี้เงินยังไม่พอที่จะซื้อที่ดิน
ขอยืมเงินคุณตาสักหน่อยได้ไหม
อ้าว จะซื้อที่ดินและจะมายืมเงินคุณตาอีกนะครับ
แต่คุณตาแล้วก็พาแล้วคุณตากิมเลี้ยงเนี่ย
ก็พาคนร้ายหญิงเดินเข้าไปในห้องนอน
คุณตาก็หยิบเงินให้หนึ่งแสนบาทเอามานับเลย
พร้อมกับทองรูปภัณฑ์อีกห้าบาทส่งให้คนร้ายผู้หญิงไป
จากนั้นคนร้ายก็ชักชวนให้คุณตากิมเลี้ยงไปดูที่ที่วัดบางวัว
บอกมีที่อยู่ตรงนี้คนเขาจะขายนะครับ
โดยคุณตากิมเลี้ยงกับนายประทวนพึ่งเกษมเพื่อนบ้านเนี่ย
ก็นั่งรถไปดูที่ด้วยกัน
ปรากฏว่าคนร้ายจอดรถ ชายอีกสองคนที่อ้างว่าจะพาไปดูที่อีกแห่งนะครับ
แต่เมื่อขับไปบนถนนสุขุมวิทย์ถึงหมู่บ้านสมขาว
ก็ออกอุบายว่าจะไปกดเงินเพิ่มเพราะเงินไม่พอ
แต่ให้คุณตากิมเลี้ยงแล้วก็นายประทวนลงก่อนเพราะรถหนัก

คุณตาก็เลยรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วก็รีบจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับมาที่บ้าน
แล้วก็แจ้งตำรวจซึ่งก็โชคดีครับที่ไม่ถูกทำร้ายร่างกายครับ